ซึ่งเขามีวิธีการในการดูแลไฟพระฤกษ์อย่างไรไม่ให้ดับนะครับไปติดตามจากรายงานครับ

ที่ทำให้ไฟคบเพลิงติดอยู่ตลอดเวลา

ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้

ไฟคบเพลิงเป็นสัญลักษณ์เปิดการแข่งขันมหากรรมกีฬา
และต้องจุดไว้ไม่ให้ไฟดับก่อนจบการแข่งขัน
โดยจะติดตั้งแก๊สไว้ทั้งสองฝั่ง
และจะปล่อยแก๊สใช้เลี้ยงไฟข้างละฝั่ง
สำรองไว้อีกหนึ่งฝั่งเพื่อให้ไฟติดทุกวัน
โดยตลอดทวนาเมนต์จะใช้ถังแก๊สเกือบหนึ่งร้อยถัง

ทั้งระบบรีโมทคอนโทรลและระบบแมนนวล
โดยหลักการเราจะมีถังแก๊สอยู่สองฝั่ง

เราจะจุดเปิดทั้งหมดยี่สิบถังพร้อมกัน
นี้ระบบแก๊สทั้งหมดเนี่ยที่เราจะเตรียมการ

จุดด้วยระบบระบบรีโมทคอนโทรลนะครับ
เกิดว่าในกรณีที่แก๊สรั่วในบริเวณห้องนี้แล้ว
จะมีระบบ safety สั่งตัดระบบทันที
ไฟนี้ที่เราดูแลนี่เป็นไฟพระเลิก
เพราะฉะนั้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แล้วก็ไฟนี้จะดับสุดท้ายก็เมื่อจบพิธีการแข่งขันครับ
และกว่า สามสิบ ปีแล้วที่นายวุฒิวัฒน์
ดูแลไฟคบเพลิงในมหากรรมกีฬาสำคัญ

เพราะไฟที่ถูกจุดคือไฟที่ได้รับพระราชทาน

ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
เพราะว่าไฟนี้ก็เป็นไฟพระเลิก
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ถวายถวายมาให้

เพราะว่าผมไม่ได้เป็นตัวแทนในการดูแลควบคุม
ตั้งแต่สมัยกีฬาสี่เกมจังหวัดเชียงใหม่มาตลอดนะครับ
โดยเฉพาะกีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติทั่วประเทศ

ที่ เป็นตัวแทนที่ได้ดูแลฝ่าย
งานดูแลไฟคบเพลิงเป็นงานเบื้องหลัง

แต่สำหรับตัวเขาไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่มีความหมายและมีคุณค่า
คู่ควรกับการทนุถนอมและดูแลไฟให้ดีที่สุด

ยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน